ดูท่าทีของทางพรรคเพื่อไทยกันหน่อยค่ะวันนี้หลักๆที่นักข่าวไปถาม
ก็คือประเด็นเรื่องของข้อบังคับประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด นั่นแหละ
ว่าการโหวตคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่สองเนี่ยค่ะมันเป็นยติที่ถูกตีตกไปแล้วกลายเป็นยติซ้ำหรือไม่
แล้วถ้าเป็นญัตติที่ถูกตีตกจริงๆพรุ่งนี้แล้วถ้าโหวตไม่ผ่านจริงๆเนี่ย
ทางเพื่อไทยจะเอายังไงจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็จะผลักดันใครเป็นนายก
เพราะมีชื่อสามท่านใช่ไหมคะ คุณเศรษฐาคุณอุ้งอิ๊งคุณชัยเกษม ครับ
วันนี้คือจะชัดแล้วคำตอบชัดมากจากทางพรรคเพื่อไทย
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของข้อบังคับประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
ที่ถกเถียงกันตลอดเลย นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่า
คือขอบอกแบบนี้ก่อน พรรคเพื่อไทยเนี่ยยังคงยืนยันเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากก้าวไกลให้เป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมนะ
พรุ่งนี้ก็คือชื่อคุณพิธาคนเดียวแน่ๆอันนี้เหมือนเดิมแต่ถ้านักข่าวถามว่า
แล้วถ้ากลายเป็นญัตติที่ตีตกไปแล้วแล้วเสนอซ้ำขัดต่อข้อบังคับการประชุมข้อ สี่สิบเอ็ด
หรืออาจได้โหวตแหละแต่โหวตไม่ผ่านรอบสองเนี่ยเพื่อไทยจะเอายังไง
คุณหมอชนน่านก็เลยค่อยตอบแบบนี้นะคะบอกนะคะว่าเอาอย่างนี้
เรื่องนี้มันต้องแยกส่วนกัน

จะเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกเท่านั้น
ทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนชื่อแคนดิเดตนายก
แปดพรรคร่วมต้องคุยกันใหม่นะ
ไม่ใช่ปุบปับในบรรยากาศการประชุมพรุ่งนี้
ยติตีตกโหวตไม่ผ่าน
เพื่อไทยอยู่ดีเสนอชื่อคนของเพื่อไทยขึ้นมาเลยอย่างนี้มันไม่ใช่

คุณหมอชนน่านบอกเลยว่าเราต้องประชุมกันใหม่อีกครั้ง
มันมีขั้นตอนของมันอยู่ฟังเสียงคุณหมอชนน่านค่ะ
เมื่อเราเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
หลายเรื่องมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ

เช่นชื่อพิธามาเป็นชื่อ น้องเกดอย่างนี้นะครับ

สิทธิของการเป็นแก่นำการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ต้องพูดคุยในแปดพักด้วยเหมือนกันว่า
มีสิทธิมากน้อยขนาดไหนอย่างไร

เช่นเราบอกว่าเราเติมเสียงนะเป็นพักที่เก้าพักที่สิบ อะไรต่าง

ก็คือสืบเนื่องจากการแถลงของคุณพิธาเมื่อวาน
บอกว่าถ้าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สอง
คุณพิธาได้คะแนนเสียงไม่ได้เพิ่มขึ้น
อย่างมีนัยยะสำคัญก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ

คือเมื่อวานเนี่ยนักข่าวถามคุณพิธาเพิ่มว่า

ค่ะ คุณพิธาบอกผมควรจะเพิ่มสัก สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ สามร้อย
แต่ถ้ามันไม่ได้ขึ้นแบบมีนัยยะสำคัญ

ดังนั้นไอ้นัยยะสำคัญตรงนี้มันสำคัญไงพี่อุ๋ย
นักข่าวก็เลยไปถามคุณหมอชนน่านว่า
ยังไงไอ้ตัวเลขนัยสำคัญตัวเลขนัยสำคัญของเพื่อไทยกับทางก้าวไกลมันตรงกันไหม ครับ
คุณหมอชนน่านบอกว่าก็ตามที่คุณพิธาบอก
หมายความว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสองในวันพรุ่งนี้
ต้องได้เพิ่มอีกสามสิบสองคะแนน
เมื่อไปรวมกับเสียงเดิมโหวตรอบแรก
พรุ่งนี้คุณพิธาควรจะได้ประมาณ
มันถึงจะเข้าเงื่อนไขนัยยะสำคัญ

ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองพรรคมันไม่ตรงกันคะพี่อุ๋ย
มิ้วงงมากเลยจริงตัวเลขคณิตศาสตร์มันก็ตรงไปตรงมา
คุณหมอชนน่านเนี่ยคงจะใช้ฐานจากคะแนนเก่าก็คือสามร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมสิบเปอร์ค่ะ

ใช่ค่ะต้องควรจะได้เพิ่มอีกสักสามสิบสองค่ะ
แต่คุณพิทาบอก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าคุณพิธาใช้ฐานไหนแต่คุณพิธาบอก

หรือคุณพิทาพูดแบบเร็วนะพี่อุ๋ยแบบ
คำถามที่แบบนักข่าวถามปุ๊บตอบปั๊บอาจจะคำนวณยังไม่เสร็จสับเท่าไหร่ตัว
เลขก็เหลื่อมกันนิดนึงไอ้สิบเปอร์เซ็นต์นัยยะสำคัญ
แต่มันมีความหมายนะคะ มันมีความหมายมากนะคะ ใช่ฮะ
เพราะถ้าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจริงต่อให้ไม่ได้ตามเป้าหมาย
หมายความว่าก็อย่างที่ก้าวไกลบอกว่าโหวตรอบสามก็ยังจะเป็นชื่อคุณพิธา
เอาเกิดสมมุติพรุ่งนี้คุณพิทาได้โหวตแล้วได้สามร้อย

ก็ถือว่าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างมีนัยสำคัญ

ก็เดี๋ยวเอาเข้าที่ประชุมกรรมการบริหารพักอีกครั้ง
ยังไงก็ตามเพื่อไทยยืนยันว่าเรารักษามารยาท
จะแบบขึ้นมาเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลและส่งชื่อของทางพักตัวเอง
ก็ตอนนี้รักษามารยาทเพื่อไทยจะมาทึกทักทำอะไรเองตอนนี้มันไม่ได้
ใช่ค่ะเอาขั้นตอนแรกไปก่อน แล้วโหวตได้เท่าไหร่

ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ประชุมของพักเพื่อไทยนะครับ
วันนี้ประชุมทั้งคณะกรรมการบริหารแล้วก็สสของพรรคนะครับ
หลังจากนั้นช่วง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา
ประชุมกันเสร็จเรียบร้อยใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง
นี่ฮะคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ที่เป็นคณะ เจรจา ของเ พื่อ ไทยกับก้าวไกลด้วย มี ผิดหวังในคำถามตัวเอง คน ทุก
แล้วก็คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพักเพื่อไทย
แถลงผลประชุมพักเพื่อไทย
บอกว่าที่ประชุมมีมติเรื่องที่ประธานรัฐสภา
นัดสมาชิกรัฐสภาเข้าประชุมพรุ่งนี้
เพื่อพิจารณาบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี
มติของพักเพื่อไทยชัดเจนนะครับ
ว่าจะเสนอชื่อนายพิธาริมเจริญรัฐ
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบตามวาระการประชุม
โดยในวันพรุ่งนี้จะให้คุณสุธินคลังแสง
สอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
เป็นคนลุกขึ้นเสนอชื่อนายพิธาต่อที่ประชุม
ในฐานะตัวแทนของแปดพรรคร่วม

พรุ่งนี้คุณสุธินคลังแสงจะเป็นคนเสนอนะครับ

หากในกรณีที่มีการเสนอยัตติ
เรื่องการเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายก
ยตินี้เนี่ยมันซ้ำหรือไม่
แล้วหากสมาชิกเสนอจนต้องมีการลงคะแนนกัน
ยืนยันว่ามติภักดิ์เพื่อไทยก็จะเห็นค้าน
กับผู้เสนอว่ายติเนี่ยต้องตกไป
เพราะพักเพื่อไทยเห็นว่าการเลือกนายก
ตามข้อบังคับดังกล่าวเป็นไปตามบทบัญญัติ

เพราะฉะนั้นยัตตินี้ไม่ตกและเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้
แต่หากมันเป็นสถานการณ์เลวร้าย
ไปถึงขั้นต้องมีการโหวตแล้วก็ลงมติกัน
แล้วมันต้องตกไปจริง
โหวตชื่อคุณพิทาอีกไม่ได้

จากนั้นแปดพักร่วมคงต้องถอยกลับมาหารือกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก่อน

มันจะไม่ได้ปุบปับแบบนั้นทุกอย่างจะมีขั้นมีตอน

ยืนยันว่าสอสอทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนของพักเพื่อไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ
ถ้าได้มีการขานชื่อเสนอชื่อกันนะครับ
มติของพักเพื่อไทยก็คือจะเห็นชอบให้นายพิธาได้เป็น

ที่ประชุมพรรคเพื่อไทยนะครับมีมติชัดเจนนะครับ
ว่าเราเห็นชอบกับการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
หัวหน้าพรรคก้าวไกล พรรคที่เป็นแกนนำในจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ตามวาระการประชุมนี้
แล้วก็มีมติชัดเจนมอบให้ ดรสุทินคลังแสงนะครับ
เป็นผู้เสนอชื่อ คุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับต่อที่ประชุม
มติที่สองเนี่ยเป็นมติที่สำคัญครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงของพรรคเพื่อไทยยินดีที่จะขานชื่อนะครับ
ขานชื่อสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะครับ
อันนี้เป็นมติที่ประชุมนะครับ
พรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีการเสนอรายชื่อ
แคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทยเป็นแผนสำรองในวันพรุ่งนี้นะครับ ค่ะ
แม้ว่าวันนี้จะมีกระแสข่าว แล้วก็ มีบุคคลในพรรคเพื่อไทย
อย่างคุณแพทองทานเนี่ยออกมายืนยันว่าจะสนับสนุนคุณเศรษฐาทวีสินให้เป็นนายก
แต่นั่นหมายถึงว่าต้องเป็นครั้งต่อไปนะฮะ
แพทย์ชนน่านย้ำว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะต้องมีการเปลี่ยนคันดิเดตนายกกันจริง
จะต้องดูพักแกนนำอันดับหนึ่งก็คือก้าวไกลก่อน
ว่าหลังจากวันพรุ่งนี้จะมีการขยับท่าทีอย่างไรนะครับ
ถึงจะต้องมาหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คือคุณอุ้งอิ๊งวันนี้พูดค่อนข้างชัดน่ะนะคะ
เพราะว่านักข่าวก็ถามตรงแหละว่าถ้าการโหวตเลือกคุณพิธาในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ญัตติถูกตีตกไปหรือโหวตไม่ผ่าน
ทางพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการโหวต
เพราะว่าเพื่อไทยมีแคนดิเดตสามท่านใช่ไหมคะ
คุณอุ้งอิ๊งคุณเศรษฐาแล้วก็ท่านชัยเกษม
ทีนี้คุณอุ้งอิงก็เลยตอบนักข่าวชัดเลยว่า ครับ
แนวทางก็คือจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยนะคะ
ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมคณะทำงานของพักนะคะ

ก็คือพรุ่งนี้พักเพื่อไทยยังคงยืนยันที่จะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่อย่างที่นักข่าวถามนั่นแหละถ้าพรุ่งนี้เนี่ยยติถูกตีตก
หรือโหวตไม่ผ่านในรอบสองทีนี้มันต้องมาคุยกัน
ขั้นตอนเหมือนกับที่ทางด้านของหัวหน้าพักเพื่อไทยบอก
ที่คุณหมอชนน่านบอกก็คือกลับมาคุยกันก่อน
กลับมาคุยกันทั้งที่ประชุมร่วมกรรมการบริหารพักเพื่อไทย
และที่ประชุมแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล

แล้วหลังจากนั้นถ้าหากว่าทางก้าวไกลเขาบอกว่าเขาถอยแล้ว
ให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลและให้เพื่อไทยเสนอชื่อคนของเพื่อไทยเลยเนี่ย
จะเสนอชื่อคุณเศรษฐา
ส่วนกรณีที่หลายคนตั้งข้อสงสัยและถามทางเพื่อไทยนะคะก็คือ
แต่แหมต่อให้พักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
จะไปติดกำแพงของสวอีกหรือเปล่า

เพราะสวเขาก็บอกแล้วว่าตราบใดที่มีก้าวไกลร่วมรัฐบาล ไม่โหวตให้

เดี๋ยวขอให้เป็นเรื่องที่แปดพักร่วมรัฐบาลและกรรมการบริหารพักเพื่อไทยไปคุยกันก่อน

ไม่สามารถตอบได้ในตอนนี้ค่ะ คือจริงๆแล้วที่เราเตรียมกันมานะ
เราเตรียมในเรื่องของการโหวตให้คุณพิธา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยคิดว่าทางกรรมการบริหารพรรคต้องคุยกันก่อน ค่ะ แล้วถ้าเกิดเกมเร็วฮะแคนดิเดตนายกสามคนได้พูดคุยกันภายในหรือยังครับว่าจะเป็นใครครับหนึ่งสองสาม ค่ะก็เพื่อไทยก็จะเสนอคุณเศรษฐา นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ชัดเจนค่ะแต่ว่า เราก็ทำไปทีละขั้น
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามถึงคุณพ่อนิดหนึ่ง
คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีว่าตกลงเลื่อนกลับไทยใช่ไหม

ยังวางแผนจะเดินทางกลับเมืองไทยไหม

นิดหน่อยไม่เยอะจากเดิมนะคะ
แล้วก็เพราะว่าก็จริงอะเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้
ยังเลือกนายกไม่ไม่เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ อย่างคุณพ่อล่าสุดพ่อไม่เป็นไร
เขาเขาบอกเขารอได้เดี๋ยวเขารอให้เหตุการณ์ ราบรื่น

แต่เบื้องต้นก็ได้มีประสานทางการไว้ใช่ไหมค
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเอกสารหลุดออกมา
ว่าทางการต้องมีการเตรียมความพร้อม อ๋ออันนั้น

แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ของทางคุณพ่อนะคะ

ว่าเผื่อถ้ากลับมาจะยังไงบ้าง
ว่านั่นเป็นเรื่องปกติเนาะ

คุณพ่อจะมองเห็นว่านิ่งเบอร์ไหนอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือถ้าท่านก็ไม่อยากเป็นปัจจัย